หลังนี้ครับดวนระทึกแก๊งขนยาตำรวจยิงลั่นสนั่นเมืองเลย
คุณผู้ชมชาวเชียงรายอย่าโกรธเบิร์ตครับ
จังหวัดเชียงรายนี่เป็นจังหวัดยุทธศาสตร์ยา เสพติด ค่ะ
เพราะว่าผมเคยตามทำข่าวเกี่ยวกับยาเสพติดเกี่ยวกับความมั่นคงอยู่
จังหวัดเชียงรายจะเป็นจังหวัดที่นะครับยาเสพติดจะทะลักเข้ามา
ถ้าเข้าเชียงรายได้ปั๊บพักก่อนพักก่อนแล้วเดี๋ยวจะเข้าชั้นใน
การนะครับจับกลุ่มครั้งนี้ ระทึก
ระทึกกว่าที่คุณผู้ชมเคย ได้ยินครับ
วิสามันเลยนะน่ะตายเลยนะ

ตำรวจของเราเสียชีวิตหนึ่งนาย
แล้วก็คนร้ายเสียชีวิตหนึ่งคนครับ
นี่ครับตำรวจไล่สกัดแก๊งค้ายาเสพติดมา
เสียงปืนเสียงคนตะโกนโวยวายดังอยู่หลายนาที
ชาวบ้านแถวนั้นต้องออกมาดูครับแล้วถ่ายคลิปเอาไว้
มันสนั่นหวั่นไหวจริงใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับ
พอเสียงปืนสงบลงครับพบดาบตำรวจวีรวัตรคำดี
และดาบตำรวจวิภูพานพิมพ์นะครับ
ท่านสังกัดกองกำกับการสองกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดทั้งสองนาย
ถูกยิงได้รับบาดเจ็บจึงถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยานสังวรเวียงชัย
แต่อาการหนักครับถูกส่งต่อสิครับไปโรงพยาบาลใหญ่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
จากนั้นครับคุณผู้ชมอย่างที่ผมบอกว่ามีความสูญเสียเกิดขึ้น
ดาบตำรวจวีรวัตรท่านเสียชีวิตครับ
ส่วนคนร้ายที่ถูกวิสามันฆาตกรรมเสียชีวิตหนึ่งคนก็คือ
นายจะนอย นายจะนอยอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี เป็นชาวอำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่ครับ
คือคุณผู้ชมก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่สืบทราบว่ามีขบวนการค้ายาเสพติด
เลียงยาเสพติดมาเพียบเพียบจากตะบนแม่ยาวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับ
เข้าสู่ชั้นในของประเทศแล้ว นี่นี่คืออะไรอะถุงขยะอะถุงขยะตรงอาคารพาณิชย์เหรอ
ไม่ใช่นี่คือถุงยาเสพติดฮะ มหาศาลดอมโอ้โหเยอะขนาดนี้เลย
ก็สั่งการให้ตำรวจนะครับออกติดตามตำรวจปศนั่นแหละออกติดตาม
จนพบกลุ่มค้ายาเสพติดขับรถฟอร์จูเนอร์นะ ทะเบียนจชเก้าสามศูนย์แปดเชียงใหม่
ผ่านมาก็เรียกตรวจดิเรียกตรวจปั๊บนะฮะขับหนีฮะ ขับหนีเข้าซอยข้างร้านสะดวกซื้อนะครับ
แยกไฟแดงเวียงชัยแล้วหนีไปออกอีกซอยตำรวจจอดรถขวาง
คุณผู้ชมนึกภาพตามนะเนี่ยฮะจนมาจนมาถึงตรงนี้เนี่ยครับจึงขับรถพุ่งชน
แต่ฝ่าไปไม่ได้พยายามจะถอยหลังหนีแล้วเดินหน้าชนเดินไหลถอยหลังหนีเดินหน้าชน
นะครับจนเกิดการปะทะกันนะครับโอ้โหระหว่างตำรวจกับคนร้าย
จนตำรวจและคนร้ายเสียชีวิตครับคุณผู้ชมฮะจากการตรวจสอบในรถ
ที่เบาะหลังนะครับที่ถูกถอดออกพบไอซ์ ไอซ์บรรจุอยู่ในกระสอบ
กระสอบน้ำหนักเท่าไหร่ น้ำหนักเท่าไหร่ หนึ่งตันครับคุณผู้ชม
ส่วนรถอีกคันที่ขับนำหน้ารถคนร้ายมาหนีไปได้ฮะ
ก็เลยนำของกลางไปที่สพเวียงชัยนะครับ

เอาตัวมาสอบสวนดำเนินคดีต่อไปครับ